ไม่สบายใจเลยเห็นภาพแบบนี้
เพจสายไหมต้องรอดครับเอามาโพสต์เอาไว้หลังจากทางเพจ
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพลเมืองดีที่ทนเห็นพฤติกรรมแบบนี้ไม่ไหว
พลเมืองดีระบุว่าผมอ่านตามเลยนะ
คุณยายคนนี้ถูกลูกชายทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
ลูกชายเพิ่งออกมาจากคุกมาได้ไม่กี่เดือน
ไม่แน่ใจว่าหลอนยาหรือไม่
ชาวบ้านเห็นยายโดนตีบ่อยมากแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเพราะกลัวความไม่ปลอดภัย
ในคลิปถือว่าโดนหนักมากจนยายแกไม่ไหว
ออกมาขอความช่วยเหลือจากคนในชุมชนและขอแอบอยู่ด้วยสักแป๊บได้ไหม
เพราะเจ็บมากจะไม่ไหวแล้วแต่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเปิดประตูรับ
เพราะทุกคนกลัวมีปัญหากับลูกชายครับคุณผู้ชม
เอกภพเหลืองประเสริฐครับสายไหมต้องรอดฮะลงพื้นที่ไปที่ถนนวัดเกาะเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนั่นแหละ
พบกับนางนางปองคนที่ถูกทำร้าย เนี่ยฮะ ป้าปองเปิดให้ดูดูแผลสิครับ
คือเธอเล่าบอกว่าถูกลูกชายไม่ใช่คนเดียวนะคุณผู้ชม ถูกลูกชายสองคน นะครับทำร้ายร่างกายอย่างทารุณทั้งทุบตี นะครับทำลายข้าวของในบ้าน
ลูกชายคนโตเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมาได้สองสามเดือนทำร้ายร่างกายท่านหนักขึ้นเรื่อยๆฟกช้ำไปหมดนะครับ
ขณะนี้เนี่ยลูกชายคนเล็กก็เริ่มมีอาการไปด้วยหมายถึงก็เริ่มทำร้ายแม่ด้วยเดี๋ยวนี้แม่เล่านะคุณผู้ชม สาเหตุเพราะไม่พอใจที่แม่พูดไม่เข้าหูแล้วก็ลูกชายเนี่ยเสพยาด้วยครับคุณแม่บอกครับ
ตำรวจไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อควบคุมตัวลูกชายทั้งสองคนไปสอบสวนที่โรงพัก
ระหว่างคุมตัวในลบในลบนี่ลูกชายคนโตนะ
คุณผู้ชมอายุสามสิบเจ็ดแล้วออกมาจากบ้าน
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงเหตุการณ์ในคลิป
ในลบอ้างแบบนี้บอกว่าก็แม่ดื่มเหล้าน่ะ
ก็แม่ดื่มเหล้าเมาทุกวันพอเมาแล้วมาทะเลาะกับผมอะ
ยืนยันว่าเขาไม่ได้เมานะ
ที่ทำร้ายเนี่ยทำร้ายแค่ครั้งเดียวเขาบอกนะ
ยอมรับว่าโกรธแม่ที่แม่แจ้งตำรวจมาจับเขาครับ

เราเคยลงไม้ลงมือกับแม่เนี่ยขนาด
ไม่เคยเลยเพิ่งจะครั้งแรกเนี่ยที่เขาถ่าย

คือครั้งนี้เราบอกว่าดึงดึงแม่ออก

ที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายไม่เคยทำอะไรเลย

รักแม่ไหมพี่
ถ้าไม่รักคงจะไม่ลากเขาออกมาหรอกครับ

บอกว่าไม่เคยนะไม่เคยเห็นพี่ชายทำร้ายแม่

ส่วนเรื่องแผลฟกช้ำตามร่างกายผมไม่รู้

ไปถามเพื่อนบ้านบ้างไหมเอาไปถามเพื่อนบ้านบ้าง
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันทุกวันแหละครับ

แต่ส่วนมากจะเห็นลูกชายคนโตทำร้ายแม่

ชาวบ้านบอกไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยหรอกครับ